เดือนนี้สิคะเป็นเดือนแห่งความรักความรักอันบริสุทธิ์ความรักนำพาทุกสิ่งทุกอย่าง ความรักทำให้เกิดการทำความดีค่ะ อย่างโครงการทำเพื่อประชาชนนะคะ นั่นก็คือโครงการตำรวจจราจร โครงการในพระราชดำรินั่นเองนะคะ ซึ่งโครงการนี้เนี่ยเขาก็มีการทำภารกิจต่างๆ เพื่อปรค่ะใช่ะชาชน จะมีภารกิจอะไรกันบ้างไปติดตามชมพร้อมๆ
เชื่อว่าหลายๆ คนคงเคยได้เห็นเรื่องราวจากการแชร์และเผยแพร่ทางอินเทอร์เน็ตกันมามากแล้ว เกี่ยวกับตำรวจจราจรโครงการพระราชดำริ ซึ่งทำหน้าที่ช่วยเหลืออำนวยความสะดวกการจราจรบนท้องถนน พร้อมทั้งให้ความช่วยเหลือประชาชนในกรณีพิเศษ เช่นทำคลอดบนท้องถนน และซ่อมรถเสียฟรี และเพื่อให้ทุกคนได้

สำหรับโครงการนี้เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก เป็นต้นมา โดยมีวัตถุประสงค์หลัก ห้า ประการคือ หนึ่ง
แสวงหาแนวทางให้ผู้ใช้รถใช้ถนนเคารพกฎจราจรและมีมารยาท
ใช้รถจักรยานยนต์เป็นหน่วยเคลื่อนที่เร็วแก้ปัญหาจุดที่รถติดเสมือนรถนำขบวน
โดยรถจักรยานยนต์จะเข้าไปแก้ไขปัญหาทำให้ขบวนรถเคลื่อนที่ไปได้
ใช้รถจักรยานยนต์ดูแลการจราจรบนถนนให้รถเคลื่อนตัวไปได้เรื่อยๆตามความเหมาะสม
ถนนที่เป็นคอขวดให้รถจักรยานยนต์เข้าไปแก้ไขให้เคลื่อนตัวได้เรื่อยๆเสมือนเทน้ำออกจากขวด
ให้ประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนให้ความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาการจราจร
จากเรื่องการจราจรบนท้องถนนแล้วพี่ตำรวจยังต้องแปลงร่างเป็นหมอทำคลอดอีกด้วย
ความรู้สึกในการทำภารกิจนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ผมปฏิบัติหน้าที่อยู่ในตำรวจจราจรโครงการพระราชดำรินี่ ยี่สิบสอง ปีครับ
ก็มีความภาคภูมิใจนะครับที่ได้ปฏิบัติการอยู่ในหน่วยงานนี้นะครับ
ได้ช่วยเหลือประชาชนที่เขามีความทุกข์ร้อนนะครับ
ได้อำนวยความสะดวกให้เขาถึงโรงพยาบาล ได้ช่วยคลอดฉุกเฉิน
กรณีที่ว่าเขาไปโรงพยาบาลไม่ทันนะครับ
อีกหนึ่งภารกิจที่พี่ๆตำรวจเขาเต็มใจบริการประชาชนก็คือการซ่อมรถค่ะ
โครงการนี้มีทีมตำรวจช่างในการลงพื้นที่กระจายตามจุดต่าง
เพื่อช่วยซ่อมรถให้ประชาชนที่รถเสียบนท้องถนน ในเขตกรุงเทพมหานครชั้นในนั่นเองค่ะ
ผมเป็นชุดช่างหน้าที่ของช่างก็คือช่วยเหลือรถเสีย

ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนบนท้องถนนนะครับ
ในวันหนึ่งภารกิจของเราจะขึ้นอยู่กับการจราจรบนท้องถนนนะครับ
ถ้าเกิดวันไหนฝนตกรถติด รถเสียก็จะเยอะรถเมล์เบรกล็อกก็จะเยอะ
ภารกิจเราก็ประมาณวันหนึ่ง สิบถึงสิบห้า นะครับ ถ้าเกิดวันเยอะๆนะครับ สิบถึงสิบห้า เคสแล้วครับ
รงการนี้นอกจากจะเป็นที่พึ่งของประชาชนในช่วงเวลาที่ยากลำบากแล้ว
ยังสร้างความอบอุ่นหัวใจให้กับประชาชนอีกด้วย
หลายท่านก็ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในโครงการนี้มาอย่างยาวนาน
มีความประทับใจอะไรบ้างเกี่ยวกับสิ่งที่ได้ทำอยู่นี้
ผมอยู่ในโครงการมาทั้งหมด ยี่สิบสี่
ปีนะครับ ประทับใจนะครับ
เราได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับ
เราก็ช่วยเหลือให้เขา พ้นวิกฤต
ให้เขาได้รับความปลอดภัยได้ผ่อนคลาย
ได้บรรเทาทุกข์ให้กับตัวเขาเอง
แล้วก็ญาติของเขานะครับ
ความประทับใจก็คือได้ช่วยเหลือคนที่ได้รับความเดือดร้อน

บางคนไม่มีความรู้ด้านเครื่องยนต์แบบนี้ครับ
เราพอมีความรู้ก็ช่วยเหลือเขาได้

แล้วก็มาเจอพวกเราก็บางที
เขาเขาไม่รู้ว่ามีจราจรโครงการพระราชดำริอยู่
มาเจอก็ถือว่าโชคดีมากครับ
แล้วก็ช่วยเขาได้เขาจะมีความสุขมากครับ
ถ้าเห็นตำรวจจราจรโครงการพระราชดำริ
กำลังนำรถแท็กซี่ รถพยาบาล

คนเจ็บคนป่วยต้องการไปโรงพยาบาล
เพื่อถึงมือหมอโดยเร็วที่สุดครับ

ตำรวจจราจรโครงการพระราชดำริ

ทำให้ประชาชนเราเนี่ยอุ่นใจตลอดการเดินทางเลย
เพราะฉะนั้นนะคะถ้าหากว่าใครก็ตาม
มีผู้ป่วยนะคะประสบเหตุเร่งด่วน

ต้องการไปโรงพยาบาลหรือรถจอดเสียอยู่
ก็สามารถโทรศัพท์นะคะไปขอความช่วยเหลือได้
ที่หมายเลขหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดค่ะ ครับ